โอ้โหคุณกางเกงลายช้างนี่เขาติดสปริงเหรอคะ? ครับ
ทำไมมันเด้งมันดึงได้ขนาดนี้คะ

เพราะว่าวัยรุ่นชอบใส่กางเกงลายช้าง
แล้วก็เต้นได้ทุกรูปแบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย

เราสองคนใส่นะกางเกงผ้ามันก็แบบผ้ามันนิ่ม มันนุ่มเดี๋ยว
มันสบายจนเต้นพริ้วขนาดนี้เลยเหรอคุณ
นี่มันเป็นกระแสไวรัลจากอะไรล่ะ
ในติ๊กต๊อกต้นฉบับเสียงน้องอีฟ
ก็ไปเต้นตามต่อนี่แบบเป็นแสนครั้งนะ
คือในโซเชียลไม่พอค่ะ
มันมาถึงงานกีฬาสีของโรงเรียน
เขาก็เอาไปเต้นกันแบบสนุกสนานเลย
ทีนี้ค่ะพอมันกลายมาเป็นไวรัลแล้วนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ฮิตสิคะขายดีเทน้ำเทท่าเลย
นี่พาไปดูที่ไหนเนี่ย อันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ดู ที่ไหนฮะ
เนี่ยที่พอเขาเต้นกัน ในโลกโซเชียลพอเห็นแล้ว
มองเพลินอะ

ร้านที่นั่นน่ะเขาขายพวกแบบสินค้าอัญมณีของฝากนี่นี่นี่นี่
เห็นไหมแล้วก็มีกางเกงลายช้างยอดฮิต
ครับ เออที่บริเวณลานสะพานข้ามแม่น้ำแควก็เหมือนกันค่ะ

ใส่เดินห้างเลยคุณใส่ไปไหนมาไหนเลย
ใช่ค่ะนี่ไปคุยกับป้าตุ้ยนะ
ป้าตุ้ยน่ะเขาขายพวกเสื้อผ้าที่ระลึก

ป้าก็ไม่ได้รับมาจากที่กาญจนบุรีนะ อ่าฮะ

ใช่ป้าบอกว่าก็ในโลกโซเชียลมันฮิตขนาดนี้

เมืองไทยเขาไปขี่ช้างเขาใส่กางเกงช้าง

จริงคุณวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาใส่ชนกันนะ

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยราคามันก็จับต้องได้
ตัวละร้อยกว่าบาทเองร้อยถึงร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่หน่อย

เนี่ยแม่ค้าบอกว่าพูดไปก็เต้นไปนะ
เออมันต้องใส่สะโพกมันต้องโยกย้าย
ให้มันสมกับไวรัลในโซเชียลหน่อย

ตอนแรกนะเป็นเกงที่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวใส่คลุมไหมคุณ

เวลาเข้าวัดเข้าวาใส่คลุมสวมใส่สบายมันใส่ง่ายนะ
เป็นยางยืดเป็นอะไรก็มีรัดข้ออะไรรัดข้อเท้าบ้างนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมมันเป็นท็อปไฟ
Top five ของอะไร สินค้าที่ชาวต่างชาติซื้อกลับบ้าน
อันดับหนึ่งคือกางเกงลายช้างแบบนี้กางเกงพิมพ์ลายแบบนี้
คือบางทีซื้อแบบไปฝากไปเป็นของที่ระลึกแบบนี้
ใส่เลยต่างชาติเขาชอบใส่เดินเล่นเลยนะครับ
อันที่สองก็อย่างทุเรียนทอดอันที่สามก็อย่างเสื้อกระทิงแดง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรแบบนี้นะฮะ
รสต้มยำรสเย็นตะโฟอะไรต่าง

เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมพลาดของดี

ทำไมโยน โยนอย่างเดียวไม่เต้นด้วยกันสองคนนะคะ เปิดเพลงเลย

คุณผู้ชมอย่าลืมตัดคลิปนี้ไปเป็นไวรัลในโซเชียลด้วยนะ

เต้นได้แค่นี้แหละคุณเนี่ย ดูสิ

ดีสุดแค่นี้แหละ ต้องต้องหันหลัง โอ้โห ดิฉันจะเด้นกับเขาได้ไหม

วินโดคู่อย่างนี้เหรอแล้วก็แบบเด้งอย่างนี้เหรอ?
พอเถอะนะใส่เป็นสีสันให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

กางเกงพิมพ์ลายช้างแบบนี้ขายทั่วบ้านทั่วเมือง
แล้วผมเพิ่งสั่งมาเมื่อเช้านะสินค้าชุมชนแม่ค้าก็ดีใจ
นี่คือเพิ่งมาส่งแบบสดร้อนเนี่ย

มีกระเป๋าข้างเดียวของผมโอเคเท่สวมใส่สบาย